วันนี้ครับจะเป็นเกมนัดที่สองการเจอกันของสองทีม
วันนี้มีความพร้อมมาฝากแล้วก็หลังเกมของ
จ่าฝูงที่ชนะรวดสี่นัดมีสิบสองคะแนนเต็ม
ความพร้อมของสิงห์เจ้าท่าครับไปเก็บตัวที่หัวหินมา
เกือบหนึ่งสัปดาห์กุญซือเจด็ดมีลาบ
ก็หวังใช้เกมนี้จำลองรูปแบบการเล่นครั้งสุดท้าย
วันที่สิบสามกันยายน
ส่วนตัวผู้เล่นก็รอเช็คความฟิตของ
เดี๋ยวต้องลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีชื่อลงเล่นหรือเปล่า
แต่ล่าสุดเช็คมาเนี่ยยังไม่มีรายชื่อในการลงเล่นเกมนี้นะครับ
ส่วนแข้งเทพกุญซือมาโนโพลกิ้ง

ลงชุดแรกนำโดยสรวัตรเดชมิตรอานนท์อมรเลิศศักดิ
รวมถึงตัวต่างชาติที่กลับมาถึงไทยและพร้อมลงสนามทุกคนครับ
ไทยรัฐบิ๊กไฟท์ปรีซีซั่นคู่ที่สองการท่าเรือเจอกับทรูแบงคอกที่แพสเตเดียม
จะแข่งขันนะครับในเวลาสี่โมงห้านาที
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดหลังจากจบข่าวเย็นนี่แหละครับ

ทางโค้ชโอ่งดูสิตเฉลิมแสนก็บอกนะครับว่า
มองว่าเป็นความผิดพลาดของลูกทีมที่เสียสมาธิเองมากกว่า
ส่วนนัดรีสตาร์ทเจอกับบุรีรำสิบสามกันยายนนี้ก็จะแก้ไขข้อบกพร่อง
และก็แน่นอนครับการขาดโตติทำให้เกมดันกลางของทีมนั้นไม่ไหลลื่น
แต่พอใจเรื่องสภาพความฟิตจากเกมเมื่อวาน
เพราะว่านักเตะหลายคนลงเล่นครบเก้าสิบนาที
ไปดูฝั่งชมบุรีโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับ
ซึ่งเป็นทีมในระดับสูงแล้วก็มองว่าการเตะสี่โมงเย็นนั้นอากาศค่อนข้างร้อน
แต่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแล้วก็บอกว่าจะนำข้อผิดพลาดทั้งหมดไปแก้ไข
ซึ่งไทยรัฐก็ถ่ายทอดสดเหมือนกันนะครับในเวลาเดิมแบบนี้แล้วก็รับชมทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐเช่นเคยครับ